ส่วนเรื่องของการปราบปรามสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
เมื่อวานนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครอง
ก็ลงพื้นที่ที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ก็พบสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์กว่า
รายการมูลค่าความเสียหายประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
โดยสินค้ามีทุกอย่างนะคุณ
กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าปลอมทั้งนั้น

ว่ามีการจำหน่ายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ที่ชายหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตเกลือนเลยนะครับ

ได้วางแผนร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดภูเก็ตและทหาร
ลงพื้นที่ในการสำรวจข้อเท็จจริงตามคำร้องเรียน
ปรากฏว่ามีการกระทำผิดจริงนะครับ
ได้นำกำลังกว่าร้อยคนเข้าจับกลุ่มพร้อมกัน

ของกลางเป็นสินค้าประเภทต่างมากมาย

รวมทั้งที่เรียนแบบสินค้าแบรนด์ดัง

ยังพบพวกกระเป๋าอีกนะหลุยวิกตองเนี่ยฮะ
ใบเป็นแสนเอามาขายใบเท่าไหร่นะ
มาขายก็ขายของปลอมก็ยังแพงอยู่นะ

จำนวนกว่าหมื่นชิ้นมูลค่าความเสียหาย

น่าสังเกตคือไม่มีเจ้าของร้านมาแสดงตัวนะ

และลูกจ้างทั้งหมดเป็นชาวต่างด้าว

ทั้งเจ้าของร้านและลูกจ้างฐานจำหน่ายสินค้า

มีโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี ปรับสูงสุด สี่แสน
เทศไทยมีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ทางราชการจึงมีความจำเป็นที่จะต้องบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจับกุมปราบปรามการกระทำความผิด เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราถูกจัดอันดับ

มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาสูงแล้วนะครับ

ที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนัก

ตามภาพที่ปรากฏนะฮะอันดับหนึ่งก็คือ
ตลาดโรงเกลือจังหวัดสะแก้ว
มีของปลอมเยอะเลย

อันดับสองคือพื้นที่ชนบุรีนะครับ
อันดับสามนี้ที่เชียงใหม่ส่วนที่จังหวัดภูเก็ต
ผู้ประกอบการที่ยังกระทำความผิด

เจ้าหน้าที่จะกวาดล้างอย่างเข้มข้นนะครับ

กำหนดให้ สิบหก หน่วยงานภาครัฐบูรณาการร่วมกันจับกลุ่ม
ส่วนที่หาดป่าตองนี้ห่างป้อมตำรวจป้อมบางลาของสพป่าตอง

ก็ยังพบการกระทำความผิดมูลค่าความเสียหายมากขนาดนี้เลย

เมตรเองนะอยู่ใกล้ตำรวจแค่นั้นเองนะ